ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เวลาดีแบบนี้เจอเราสองคนเช่นเคยค่ะ
เมื่อไปถามถึงว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจเป็นยังไงบ้าง
ก๊อฟเขาก็น้อมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจของเขาไม่ว่างแล้วนะคะ
ตอนนี้มีรักใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม้ว่าจะเคยพังพินาศกับรักครั้งเก่ามาก่อนหน้านี้
สาวขวัญอุสามณีอย่างที่รู้กันดีนะคะว่าจบไม่สวย
ส่วนรักครั้งใหม่ค่ะเป็นคนไทยไม่หวือหวาไม่ลงไอจี

แต่ถามหน่อยเถอะค่ะว่าพักหลังนี่หนุ่มก๊อฟหายไปไหน
ไม่เห็นมีผลงานให้แฟนได้กรี๊ดกราดกันบ้างเลย
ขยับมาฟังพร้อมกันเลยจ้า
แล้วก็เดี๋ยวมีเปิดกล้องซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ก๊อฟหนักมากเลยเพราะว่าก๊อฟโฟแบบก๊อฟโฟถ่ายทำกันเอง
เรื่องหัวใจถามคร่าวก็ได้

คือก็เป็นช่วงแบบก็ให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่อะไรขนาดนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติชิลๆอยู่เงียบๆแต่ว่ามีมีความสุขก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้กันและกันไปครับผม อืม ความรักครั้งนี้ก็ไม่หวือหวาเรียบง่ายมีความ
สุขแค่นี้ก็พอ แต่หลายคนก็ไปตามเจอมาแล้วนะคะว่าสาว
ผู้โชคดีคนนั้นเป็นใครก็ไปติดตามในเพจใต้เตียงดารามาเขาก็
เอาไว้บอกว่าเป็นอดีตเกิลกรุ๊ปวงชูสนั่นเองนะคะอดีตของ
วงใน อาร์ เอส เขานะคะชื่อว่าน้องขวัญ
เหมือนกันกับอดีตคนเคยรักแต่ก็ขอให้ความรักครั้งนี้สุขสมหวัง
ไม่เหมือนรักครั้งที่ผ่านมากันแล้วกันนะคุณนะ